มาดูความเคลื่อนไหวของครอบครัวของเด็กอายุ

ก็ได้ออกแถลงการขอโทษสังคม
เสียใจกับการกระทำของลูกชาย

และคุณพ่อเนี่ยนะครับก็ได้ไปร่วมงาน

แถลงการของพ่อแม่ของเด็กอายุสิบสี่ปี
เปิดเผยผ่านศูนย์อำนวยการบริหารสถานการณ์
โดยได้รับการติดต่อจากผู้ปกครองของเด็กอายุสิบสี่ปี
เผยแพร่ข้อความแสดงความเสียใจต่อกรณีที่เกิดขึ้น
ระบุว่า ผมและครอบครัวรู้สึกเสียใจอย่างยิ่ง
และขอโทษอย่างที่สุดกับผู้เสียชีวิตผู้ได้รับบาดเจ็บและครอบครัว
รวมไปถึงเจ้าหน้าที่แพทย์พยาบาลตำรวจเจ้าหน้าที่รัฐ
ทั้งของประเทศไทยจีนเมียนมาลาวและทุกฝ่าย

ตลอดจนความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการกระทำของลูกชายของเรา
ผมและครอบครัวต้องขออภัยที่ไม่ได้สื่อสารต่อสาธารณะให้เร็วกว่านี้
ตลอดเวลาที่ผ่านมาผมและครอบครัวอยู่ในระหว่างกระบวนการ
ขั้นตอนทางกฎหมายลูกชายเราถูกควบคุมตัว
ไว้ในสถานพินิษฐ์โดยผมและครอบครัวไม่ได้ยื่นขอประกันตัว
เพราะผมและครอบครัวตั้งใจจะให้ความร่วมมือกับทางการอย่างเต็มที่
เราเสียใจและตกใจอย่างมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
และน้อมรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างเต็มที่
เท่าที่เราสามารถจะกระทำได้
ขอให้คำมั่นว่าเราจะให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เจ้าหน้าที่ของรัฐและทุกหน่วยงาน ในการดำเนินการตามกฎหมาย
รวมทั้งบรรเทาและเยียวยาผลกระทบจากเหตุการณ์ครั้งนี้
นี่คือแถลงการจากครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับเมื่อคืนที่ผ่านมามีพิธีสวดอภิษฐรรม
คืนที่สามของนางสาวตะวันนะครับ
ลูกจ้างผู้หญิงชาวเมียนมา ที่วัดผาสุกมณีจักรนะครับ
ที่ปากเก็ตจังหวัดนนทบุรีนะครับ
ก็เข้าไปขอเข้ามาศพของนางสาวตะวันนะครับ
พ่อนะครับก็นี่ฮะนี่ฮะจังหวะนี้ครับ
เข้าไปขอขมาศพแล้วก็ไปมอบเงินช่วยเหลือ
แล้วก็เยียวยาจำนวนหนึ่งให้กับนายจ้างของนางสาวตะวัน แล้วได้เปิดใจครั้งแรกด้วย บอกว่ารู้สึกเสีย
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นอย่างมากที่ทำให้สูญเสียนะครับต่อครอบครัวของผู้เสียชีวิตในฐานะพ่อของผู้ก่อเหตุและตัวแทนของครอบครัว

และส่งผลกระทบต่อประเทศไทย
ส่วนประเด็นที่ลูกชายมีคลิปการซ้อมยิงปืน
ดูครับ ขอโทษด้วยจริงๆที่ว่ามันเกิดเหตุขึ้นมานะครับ ก็

แล้วก็เสียใจมากนะครับ ทุกอย่างที่ ลูกผมก็ทำไปนะครับ
อย่างไรผมก็จะขอรับผิดชอบเท่าที่สุดที่ผมจะทำได้
ส่วนเรื่องค่าเสียหายความรับผิดชอบในเรื่องบรรเทาเยียวยานะครับ

ผมในฐานะพ่อนะครับแล้วก็ตัวแทนของครอบครัวนะครับ
ไม่อยากให้มันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมานะครับ
แต่มันเกิดขึ้นแล้วนะครับผมไม่อยากให้ประเทศเสียหาย
คือตรงนี้นะครับคุณผู้ชมที่คุณพ่อเข้ามา

มีการเจอกับทางครอบครัวของผู้สูญเสียหรือเปล่า

ได้เจอคือเข้ามาทำตรงนี้แล้วก็ได้รีบออกไปเลย
แล้วก็แม่ของผู้เสียชีวิตนะคะแม่ของนางสาวตะวัน
เดินทางมาถึงประเทศไทยและช่วงค่ำเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ
มีเจ้าหน้าที่สถานทูตเมียนมา
มีเพื่อนร่วมงานไปรับที่สนามบินสุวรรณภูมิ
แล้วก็จะร่วมงานศพลูกสาวในวันนี้ด้วย
ว่าที่แม่ของนางสาวตะวันจะอยู่ร่วมพิธีศพลูกสาว
คือไม่อยากให้ถ่ายภาพไม่อยากให้มีการเอ่ยชื่อ
เพราะว่าแบบเขาก็แม่เขาบอกแหละว่ามันเป็นเรื่องสิทธิส่วนบุคคล
แล้วก็กลัวว่าจะเกิดประเด็นอ่อนไหวต่างขึ้นมาด้วยนะคะ
ขณะที่นางถิติวันวิริยะบุรณะหรือว่าคุณเป๊ก

คนปัจจุบันนะที่ทำอยู่ที่ พารากร นะ ร้าน ตุ๊กตา ไม่ใช่นะ
เป็นอดีตในจ้างคุณผู้ชมเรามาฟังเรื่องราว
คือตะวันเนี่ยเคยทำงานอยู่กับคุณเป๊กเมื่อปี สองพันหก
คือไปรับตะวันมาจากศูนย์ดูแลผู้ป่วย
เพื่อให้มาดูแลแฟนของเธอที่เส้นเลือดในสมองแตก
คือตะวันเนี่ยดูแลอยู่สองปีนะครับ
จากที่แฟนของเธอเนี่ยเส้นเลือดในสมองแตกพูดไม่ได้

ตะวันนี่ดูแลนะครับดูแลจนสามารถกลับมาพูดได้

หลังจากนั้นตะวันก็ย้ายมาทำงานที่บริษัทนี้แหละนะครับ

พอแฟนของเธอนะครับที่ได้รับการดูแลจากตะวันจนหายป่วยเนี่ยนะ

โอ้โหนะครับท่านเสียใจท่านร้องไห้ครับ
ดูแลจนแฟนพี่ดีหายดีแล้วถึงได้ หายดีมีลูกอะไร
เดินได้พูดรู้เรื่องเลย รู้ที่ร้องไห้เลย ตอนนี้พอเห็น แล้วแล้วตอนนี้แฟนพี่รู้ไหม ร้องไห้ใหญ่เลยฮะ
รูปก็ใช่เลย ใช่เลยเราก็เลยมาไงเพราะเราเอารูปเรามีไงเรามาเปรียบเทียบกับรูปหน้าศพ

นี่แหละครับคุณผู้ชมครับก็เป็นความคืบหน้า
ความคืบหน้าสำหรับในส่วนของพิธีศพ
แล้วก็เป็นภาพบรรยากาศที่โศกเศร้า
อันนี้เราก็ต้องเข้าใจทางครอบครัวของพนักงานชาวเมียนมาเขาด้วยนะ
คือเขาช็อกเขาช็อกมาก
ทีนี้ก็ต้องดูในส่วนของการเยียวยาเงินเยียวยาต่าง
มันมาจากทั้งสองส่วนเลยนะคุณผู้ชม
จากของทางภาครัฐเองแล้วก็ฝั่งเอกชนรวมถึงสยามภารกร
ที่ก็จะช่วยเหลือเงินเยียวยาให้กับครอบครัวของผู้สูญเสียแล้วก็ผู้ได้รับบาดเจ็บด้วยนะคะ
เพราะว่าผลการประชุมศูนย์อำนวยการบริหารสถานการณ์ของรัฐบาล
เมื่อวานนี้เขามีการประชุมกันค่ะแล้วก็มีการออกเป็นหนังสืออันนี้ขึ้นมา
อันนี้จากทางสยามภารกรก็มีการชี้แจงระบุด้วย
คือทางประชุมทางผลการประชุมเห็นชอบให้มอบเงินเยียวยาผู้เสียชีวิต
มีสองรายนักท่องเที่ยวชาวจีนกับชาวเมียนมานะคะ
รายละหกล้านสองแสนบาทก็จะแบ่งออกเป็นแบบนี้ค่ะ
เป็นเงินจากภาครัฐหนึ่งล้านสองแสนบาท
แล้วก็เงินจากทางสยามภารกรรายละ ห้า ล้านบาท
ส่วนคนเจ็บเนี่ยนะคะก็จะได้รับเงินเยียวยารายละ สามแสนห้าหมื่น บาท
ในจำนวนนี้ก็เป็นเงินจากทาง สยามภารกร รายละ สามแสน บาท
จากทางภาครัฐ ห้าหมื่น บาท
แล้วตอนนี้เนี่ยก็มีบริษัทเอกชนที่เราจะเห็นในข่าวว่า
มีกิฟเฟอรีนที่จะสมทบเงินให้กับภาครัฐ
นำไปเยียวยาผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บเพิ่มเติมอีกหนึ่งล้านบาทด้วยนะคะครับ